ช่วงนี้มาดูเรื่องราวชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพียงสี่ขวบ
น้องต้องการความช่วยเหลือครับเนื่องจากว่าต้องนอนเป็นเจ้าหญิงนิทรามานานกว่าสามปี
น้องถูกแม่แท้ทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
ต่างจังหวัดทิ้งลูกเด็กคนนี้ไว้กับป้ากับยาย
ต้องดูแลน้องมาสามปี นอนขยับร่างกายไม่ได้เลยครับ
อืมนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบเจ็ด
ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูน
ชั้นเดียวนะพบน้องแพลวเนี่ยน้องแพลวเด็กหญิงแพลวเนี่ย
อายุสี่ขวบเป็นเจ้าหญิงนิทรานอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยเนี่ย
สามปีแล้วนะครับนะฮะมีนางสำรวยรอดเทศอายุหกสิบปี
ซึ่งเป็นย่าดูแลอยู่ไม่ห่างเลยน้องแพลวเนี่ยตาบอดด้วยคุณผู้ชม
ตาบอดสองข้างร่างกายมีอาการชักเกร็งเป็นระยะ
ต้องเจาะคอเพื่อใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็เจาะช่องทองเพื่อต่อสายอาหารเหลวเข้าไปนะครับ
นางสำรวยคือย่าของน้องแพลวแล้วก็นางสาวพันนิพาบ่ายจันทึก
ซึ่งเป็นป้าของแพลวก็เล่าให้ฟังบอกว่า เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่แม่ของน้องแพลวเนี่ย
คลอดออกมาแล้วเนี่ยต้องออกจากงานก็ไปเลี้ยงดูลูกที่บ้าน
ส่วนพ่อของแพลวเนี่ยก็ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในตัวเมืองนครสวรรค์
แต่พอน้องแพลวมีอายุได้สักสองขวบเศษพ่อกับแม่ของแพลวเองทะเลาะกันบ่อยครั้งขึ้น
นะฮะเพราะว่าแม่ของน้องแพลวเนี่ยหึงหวงสามี
ไปมีผู้หญิงคนอื่น แล้วต่อมาแม่ของน้องแพลวก็พาลูกสาวไปหาคุณหมอและอ้างว่า
ลูกสาวคือแพลวเนี่ยพลัดตกบันไดจนบาดเจ็บสาหัส นะฮะ ค่ะ
โรงพยาบาลก็รักษาตามขั้นตอนตามอาการที่แม่เล่าให้ฟังแต่ว่าคุณหมอเขาตรวจสอบตามร่างกาย
ไม่น่าใช่หมอตั้งข้อสังเกตว่าไม่น่าเกิดจากการพลัดตกบันได
น่าจะเกิดเหตุการณ์ที่มีการทำร้ายร่างกายมากกว่าก็เลยมีการแจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่า
สาเหตุจริงแล้วเนี่ยน้องแพลวถูกแม่ทำร้าย ทำร้ายร่างกายนะฮะ ค่ะ
ซึ่งครอบครัวไม่อยากจะเล่ามากเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องผ่านมาหลายปีแล้ว
ไม่อยากจะลื้อฟื้นความหลังอะไรนะครับหลังเกิดเหตุการณ์พ่อกับแม่ของน้องแพลวแยกทางกัน
แล้วก็หนีไปทำงานต่างจังหวัดทั้งคู่ไม่กลับมาดูลูกอีกเลยนะครับ
ทุกวันเนี่ยย่ากับป้าต้องดูแลน้องแพลวอย่างใกล้ชิดป้อนอาหารป้อนของเหลวทางสายยาง
วันละสี่มื้อตามคำสั่งของแพทย์รวมทั้งต้องคอยดูดเสลดแล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมทุกชั่วโมงด้วยครับ
ทางยายเขาน่ะเขาเล่าเขาบอกว่า หึงผัวตีประชดผัวผัวทำงานสองเวลา
แต่ตัวเองอยู่บ้านเล่นโทรศัพท์อยู่บ้านนะไม่ไม่ได้ทำงานอะไรเลย
เลยเอามาขอลูกไปเที่ยวบอกตากับยายอยากเห็น
แต่ก็เอาไปคิดว่าให้เขาไปฆ่าเนี่ยดูแล้วมันเป็นแบบนี้แล้ว
น้องเป็นอย่างนี้มานานขนาดไหนครับ?

จะสามขวบแล้วก็สองปีกว่าแล้วเนี่ย เป็นมาเนี่ยนะ
ทีแรกเขาขอไปเที่ยวแล้วสงการมาเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสงการพามา
พอพามาเขาพามาจริงทีนี้เราก็บอกไม่ต้องเอาไปแล้ว
เดี๋ยวแม่จะเอาเข้าโรงเรียนเขาบอกว่าลุงเขาจะเอาไปเรียนด้วย
เขาให้มาขอใบเกิดเราก็ให้เขาไป
แต่เขาผลสุดท้ายลุงเขาบอกเขาจะเอาไปเรียนจริง
แต่ แม่เขาน่ะไม่ยอมให้
แล้วก็เลยไม่ได้เรียนแล้วก็เขาก็เอาไปทำแบบนี้ไง
ตีก็โอ้โห ฆ่าให้ตายก็เลยดีกว่าอย่างนี้
อย่างนี้ตายทั้งเป็นเลยหายก็ไม่หายยังไงก็ไม่ยังไงทรมานนะ
เนี่ยครับตียังไงน้องตาบอดทั้งสองข้างเลย
น่าสงสารนะคะ นะฮะย่าของน้องแพลวก็บอกว่า
ฐานะทางครอบครัวเองก็ไม่ได้ดีอะไรอะครับ
พอย่ากับป้าเองก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ทำให้ต้องมีภาระเพิ่มเติมก็วิงวอน
วอนคุณผู้ชมที่เป็นคนใจบุญมีผู้ใจบุญ
ต้องเปลี่ยนบ่อยนะใครที่เป็นผู้ใจบุญ
สามารถส่งพ่ออ้อมไปได้บ้างเขาให้ส่งไปตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ
บ้านเลขที่ยี่สิบสี่ทับหนึ่งหมู่สิบเจ็ดตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
หรือถ้าจดไม่ทันก็โทรไปถามตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอ
เป็นเบอร์ของคุณป้าของน้องแพลวคือนางสาวพันนิพานะฮะ